อุบัติเหตุพูดถึงเรื่องนี้ไปดูเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นกับชายวัย ห้าสิบสี่ ปีนะคะ
คือเขาไปแวะเติมน้ำมันข้างทางเติมน้ำมันรถจักรยานยนต์นะคะ
จังหวะที่เติมเสร็จแล้วกำลังจะออกตัวเนี่ยนะคะรถเกิดเสียหลักพุ่งออกไปเกือบจะกลางถนน
จังหวะนั้นเป็นจังหวะที่รถสิบแปดล้อรถพ่วงสิบแปดล้อวิ่งมาพอดี
สุดท้ายนี่ฮะชนเข้าอย่างจังนะคะ นี่ไงโอ้โห
ชนไปแล้วนะคะทับร่างแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
เป็นภาพจากกล้องหน้ารถนะคะของรถพ่วงสิบแปดล้อที่บันทึกเอาไว้ได้
จังหวะนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะสุดท้ายทำให้ผู้เสียชีวิตคือ ครับ
นายประเสริฐลานอกอายุห้าสิบสี่ปีเป็นชาวจังหวัดชายภูมิ
คนที่ขี่รถจักรยานยนต์คันนี้ค่ะเสียชีวิต
เพราะว่าถูกรถพ่วงสิบแปดล้อทับศีรษะกะโหลกแตก
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าร้านขายอุปกรณ์แล้วก็อะไหล่รถจักรยานยนต์แห่งหนึ่ง
ตำบลบ้านพร้าวอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
ส่วนคนขับรถพ่วงก็คือในฝ่ายทองขันอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
หลังเกิดเหตุให้การกับตำรวจบอกว่า
เขาได้ขนปูนมาจากอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
กำลังจะไปส่งปูนที่ปลอยเปรตกัมพูชา

ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ยกล้อหน้าละ
แต่ว่ามันไม่ทันนะคะเพราะว่าก็พุ่งเข้ามา
เป็นจังหวะเดียวกับรถของเขาวิ่งมาพอดีเลย
ทำได้เพียงแค่หักหัวรถหลบแต่สุดท้ายก็ไม่พ้นนะคะ

มาใกล้แล้วคือไม่เห็นที่แรกเห็นเขายกล้อเหมือนเขามองไปในร้านนี่แหละครับ
ขับรถยกล้อเหรอ ใช่ครับ ยกหน้านะครับ ยกหน้าครับ

คือลักษณะเขาคือยกล้อหันหน้าเขาเขาจะหันหน้าไปฝั่งนี้แต่ฝั่งนู้นเขาไม่มอง
ทีนี้ช่วงล้อลงอะ คือเขาเสียหลักเพราะเขาบิดยกล้อ
ทีนี้ผมมาถึงผมได้แค่หัวหลบแต่หางมันหลบไม่ได้
เพราะว่าเลนส์ฝั่งขวามันมีรถ ถ้าผมเบียดฝั่งขวาผมก็ผิดเต็ม
ผมก็เลยค่อมไปแต่หางมันไปไม่ไปให้
เป็นจังหวะฝั่งขวารถก็มาอีกเหมือนกันนะคะ

อันนี้เป็นเสียงของอีกคนนึงเป็นผู้เห็นเหตุการณ์
คือนางวันวิสาเข็มทองอายุสามสิบสี่ปีก็เล่าว่า
นายประเสริฐมาแวะเติมน้ำมันที่ร้าน
หลังเติมเสร็จกำลังสตาร์ทรถแล้วก็บิดคันเร่ง
จังหวะเข้าเกียร์ล้อหน้าเนี่ยลอยขึ้นไป
ก็เลยทำให้เสียหลักจนกระทั่งถูกรถพ่วงทับนะคะ
ส่วนทางด้านของอาสากู้ภัยสว่างอริยบ้านนา
ก็ช่วยกันเก็บร่างของผู้เสียชีวิต
โดยมีแพทย์จากโรงพยาบาลบ้านนา
พร้อมตำรวจมาตรวจสอบแล้วก็ชนะสูตรสอบพยานในที่เกิดเหตุ
รวมถึงเชิญคนขับรถพ่วงไปสอบสวนที่สภ.บ้านนา
เพื่อรวบรวมหลักฐานในที่เกิดเหตุ
ก่อนจะสรุปสำนวนคดีนะคะ
ว่าจะแจ้งข้อหาคนขับรถพ่วงหรือไม่อย่างไรนะคะ
ใครที่ขี่รถจักรยานยนต์ดูดูข่าวนี้แล้วนะ
ต้องตรวจสอบสภาพรถของตัวเองมันเกิดขึ้นได้นะ